ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ต้องรอฟังผลการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ว่าจะรับหรือไม่รับไว้วินิจฉัยนะฮะคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เรื่องการเสนอยติในการโหวตนายกว่าเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่อย่างไรตั้งแต่ตอนนั้น

ซึ่งมันจะมีผลผูกพันกับการนัดโหวตเลือกนายกนะฮะแต่เชื่อว่าก็คงจะอีกไม่นานนะครับ
รัฐสภาคงได้โหวตเลือกนายกกัน วันนี้พรรคเพื่อไทยมีประชุมสสนะครับ
ที่ประชุมสสพักเพื่อไทยมีมติ ส่งชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในสามแคนดิเดตของพัก ให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายกนะครับ
นี่นะฮะ ทีนี้คำถามก็คือเอ๊ะแล้วเสียงพอหรือยัง วันนี้ก้าวไกลเขาก็มีมติใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบ
เสียงสสของเขาไม่โหวตให้นะ รวมเสียงกันแล้วได้สองร้อยสามสิบแปดเสียงเนี่ย บวกกับ พลังประชารัฐ
หรือว่ารวมไทยสร้างชาติเขาจะโหวตให้ไหมสวจะมีเสียงถึงไหมสามร้อยเจ็ดสิบห้าเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ก่อนประชุมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า
แนวโน้มที่ได้คุยกันในการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาล ได้เห็นว่าพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภา
ยกเว้นสองสามพรรคที่ประกาศเป็นฝ่ายค้าน รวมถึงเสียงสวขณะนี้เชื่อว่าโหวตนายกครั้งเดียวผ่าน
เพื่อไทยโหวตชื่อคุณเศรษฐาผ่านเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแผนเป็นคุณแพทองธาร ค่ะ
หรือคุณอุ้งอิ๊ง คุณภูมิธรรมยืนยันว่าไม่มีการตกลงแบ่งกระทรวงกันก่อนนะฮะ
สำหรับพักร่วมรัฐบาล ในขั้วที่เพื่อไทย
กำลังจับกันอยู่ แล้วข่าวที่บอกมีบางพักไม่พอใจ
จะขอแบ่งกระทรวงก่อนถึงจะโหวตให้อันนี้ก็ไม่จริง
ไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากตรงไหน
คุณภูมิธรรมบอก เราก็ต้องรู้กันนะ ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนยังไง
เป็นรัฐบาลที่มีความ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับ
สิ่งที่ มีการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาว่า
แต่ละพรรคการเมืองก็จะบอกว่าเขามีความถนัดมีความเชี่ยวชาญ
หรือมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ
แต่ว่านั่นก็เป็น เป็นการพูดเบื้องต้น
ก็ได้บอกไปแล้วว่าเราเราจะเลือก นายกรัฐมนตรีเลือกพรรคแกนนำให้สำเร็จรุ่ร่วง
หลังจากนั้นเราก็มาพูดคุยกันก็ต้องทราบและรู้จักคุณชูวิทย์นะครับ
ก็คุณชูวิทย์เป็นนักการตลาดสำคัญคนหนึ่ง
ทำเรื่องราวต่างก็ตื่นเต้นตลอด
แต่ว่า ผลที่ผ่านมาในอดีตเป็นอย่างไรก็พิจารณากันเอง
ผมคิดว่าประชาชนมีวิจารณญาณ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงสสพรรคเพื่อไทยนะฮะ หลังประชุมคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคบอกว่าที่ประชุมมีมติเสนอชื่อคุณเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
เชื่อว่าจะมีเสียงสนับสนุน ทั้งสสสวได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงอย่างแน่นอน ที่พรรคก้าวไกลมีมติไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย ก็ถือว่าไม่
มีท่าทีอะไรนะฮะในการขัดแย้งกันถือว่าเป็นมิติทางการเมือง

เราก็เคารพความเห็นและการแสดงออกนะครับ
อย่างกรณีที่วันที่เราพูดคุยกันที่ตึกสมิธเนี่ย
ในมุมที่เรามีข้อเสนอว่าทางออกของเราเนี่ย
ในการจัดตั้งรัฐบาล มี สองสาม แนวทาง
ทางแรกสุดถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลเนี่ย
ในข้อเสนอของเราก็จะเป็นรัฐบาลอีกสูตรหนึ่ง
ซึ่งคำตอบค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนว่า
ทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาเองต้องไปดูเรื่องของความเห็นพี่น้องประชาชน
ไปดูเรื่องความเห็นของสมาชิกพรรค
ซึ่งคำตอบตรงนี้เองเนี่ยเราก็ประเมินชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า
โอกาสที่จะได้รับความเห็นชอบจากพรรคก้าวไกลในการที่จะลงมติให้เนี่ย
ก็คงเป็นไปยัง ได้ยาก
ถ้าอย่างเป็นทางการก็ต้องรอการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการ
แต่ตอนนี้อย่างที่ได้พูดไปแล้วว่า
ถ้าใครโหวตให้เราก็ขอบคุณ

ก่อนโหวตน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น